มาดูคดีพ่อข่มขืนลูกนานห้าปี
คือข่มขืนตั้งแต่อายุสิบสองปี

แล้วก็มีกระแสออกมาว่าแม่ก็มีส่วนสนับสนุนด้วย

เพราะว่าอาของเด็กออกมาเปิดเผยล่าสุด
บอกว่าบ้านนี้ชอบซื้อยาคุมไว้

ซื้อยาคุมกำเนิดไว้แต่ตอนแรกอาก็ไม่ได้สนใจ
คิดว่าเป็นเรื่องของครอบครัวหรือว่าผู้เป็นแม่จะใช้ยาคุมกำเนิด
ไม่เคยคิดเลยว่าท้ายที่สุดพ่อจะข่มขืนลูกสาวแท้ของตัวเอง
โดยที่แม่เป็นผู้สนับสนุน
เรื่องนี้ก็ต้องตามคดีกันต่อเนื่องนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกสุชัยชาวพร้อมภูมิกับการสถานีตำรวจภูทรกุฎบากจังหวัดสกลนคร
เปิดเผยครับว่าคดีสาววัย สิบเจ็ด ปีถูกพ่อแท้ข่มขืนตั้งแต่อายุ สิบสอง ปี
มีผู้แจ้งความเมื่อวันที่ แปด ตุลาคมที่ผ่านมา
สามารถช่วยเหลือเด็กออกมาได้
เจ้าหน้าที่สหวิชาชีพเพิ่งสอบปากคำไปเมื่อวานนี้นะครับ
ทำให้พนักงานสอบสวนได้ไปแจ้งความต่อบีดา
ซึ่งถูกคุมขังอยู่ที่เรือนจำจังหวัดสกลนครใน ห้า ข้อหาหนักก็คือ หนึ่ง
ข่มขืนกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกิน สิบสาม ปี
กระทำชำราวเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปี
กระทำอาณาจารย์แก่เด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
ที่เป็นผู้สืบสันดารโดยขู่เข็นด้วยประการใด
โดยเด็กอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้ สี่.
ข่มขืนกระทำชำราวผู้อื่นที่เป็นผู้สืบสันดาล
แล้วก็ห้านะครับกระทำอาณาจารย์แก่บุคคลอายุกว่าสิบห้าปี
ในส่วนของผู้เป็นแม่นั้นตำรวจยังไม่ได้ดำเนินการใด

หากพบว่ามีส่วนเกี่ยวข้องทางใดก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ว่าสามารถที่จะไปช่วยเหลือเด็กออกมาจากบ้านของพ่อได้
แล้วก็ส่งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาตรวจสอบได้นะครับ
จะพาน้องไปอายการสอบสวนชั้นอายการ
ก็กลายเป็นประเด็นข่าวขึ้นมา
ตำรวจได้ไปที่เกิดเหตุก็คือบ้านของเด็กหญิงวัยสิบเจ็ดคนนี้
ซึ่งอยู่กลางป่าของหมู่บ้านแห่งหนึ่งในอำเภอกุฎบาก
เส้นทางอย่างที่เห็นแล้วครับค่อนข้างจะธุรกันดาล
สภาพบ้านที่เกิดเหตุก็เป็นกระท่อมไม้เก่ายกพื้นสูงหลังเล็ก
ไม่มีบ้านเล็กที่รอบบริเวณบ้านเป็นไร่มันสัมปะหลัง
ส่วนภายในกระท่อมมีการนำผ้าใบมากั้นแบ่งเป็นสามห้องนะ
คือไม่มีผนังกั้นเป็นห้องนะครับเป็นผ้าใบกั้นแบบนี้
ตรงกลางห้องเป็นห้องนอนของพ่อแม่
ด้านขวามือเป็นห้องนอนของลูกสาวคนกลาง
ด้านซ้ายมือเป็นห้องนอนของลูกสาวคนโตที่ถูกล่วงละเมิดทางเพศ
ซึ่งจากคำให้การระบุว่าผู้เป็นพ่อได้เข้ามาข่มขืนลูกสาวคนโต
ภายในห้องนี้หลายครั้ง
ขณะที่ตำรวจตรวจสอบไม่พบว่ามีคนอาศัยอยู่ในบ้านแล้วนะครับ
ได้รับการเปิดเผยข้อมูลจากอาสะพ้ายของเด็กสาววัย สิบเจ็ด ปี
ที่มีบ้านอยู่ใกล้กันกับบ้านที่เกิดเหตุหลังนี้
ก็เป็นญาติกันก็ถือว่าสนิทชิดเชื้อกันนะฮะ
เล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังบอกว่าที่ผ่านมาก็เคยคิดสงสัยเหมือนกัน
อย่างที่บอกไปว่าเห็นแม่ของเด็กซื้อยาคุมกำเนิดมาจำนวนมาก
ก็ตอนนั้นก็สงสัยแต่ก็ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ เอะใจไม่ได้ถามว่าซื้อไปทำไมเยอะ ไม่ได้เอะใจไง

ก็คิดว่าเป็นเรื่องของครอบครัวเขา สงสัยแต่ไม่อยากถามนะครับ
และยังเคยเห็นพฤติกรรมของผู้เป็นพ่อที่เคยแตะอังลูกสาวคนที่สอง
ลูกสาวคนที่สองมีอายุ สิบสี่ถึงสิบห้า ปี โดยเข้ามาทำอะไรรู้ไหมคุณ
เข้าไปกอดไปหอมแก้มลูกสาวของตัวเองแล้วก็ใช้มือแตะที่หน้าอกลูกสาว
ของตัวเองนี่แหละ เข้าใจได้ คือไอ้กอดหอมเนี่ยเข้าใจนะ

และลูกโตแล้วไงคุณอายุสิบสี่แล้วนะฮะ
ลูกสาวโวยวายขึ้นมานะครับ
ฟังเสียงของอาสะพ้ายเล่าให้ฟังหน่อยฮะ
รู้แบบชัดๆเจนนี่คือแบบพร้อมกันกับอาที่เพื่อนพาไปค่ะ
แต่ว่าเรื่องก้อนหน้านี่ก็แบบเฮาบ่กล้าเว้าเนาะค่ะเนาะ

มันก็มีสงสัยคือสงสัยนักมาเหมือน

ก็เลยถามป้าซื้อไปยังยาคุมน่ะ

ก็เลยว่าซื้อไปเพื่อเพื่อไว้เพิ่นว่าค่ะ

เพิ่นเพิ่นสิไปหายิงนกยิงหนูเพิ่นนะค่ะ อ่า เออ
มาให้พ่อหอมแก้มแน่ไปสินะค่ะแล้วก็หอมแก้มลูกเพิ่นละผัดมือเพิ่นผัดล่วงเข้าไปจับจับหน้าอกลูกสาวไปจังสินะค่ะ เรื่องนี้นะครับทางด้านของพัฒนาสังคมและความมั่น
โดยเด็กผู้เสียหายสมัครใจที่จะอยู่กับอานะครับเพราะว่ารู้สึกปลอดภัย
แม้ว่าทางเจ้าหน้าที่จะให้เด็กวัยสิบเจ็ดไปอยู่ที่บ้านพักเด็กก็ตาม
แต่เด็กบอกขออยู่กับอาก็ได้นะครับแต่ตอนนี้ก็ต้องหาวิธีการ
ในการที่จะเยียวยาจิตใจของเด็กวัยสิบเจ็ดปีด้วย
แล้วก็วิธีการในการคุ้มครองดูแลทั้งเด็กวัยสิบเจ็ดกับทางด้านของอาด้วย
เพราะว่าพ่อแท้ที่ถูกจับกลุ่มไปเขาก็ขู่แค้นไว้เหมือนกัน
แล้วก็ที่สำคัญจะให้เด็กได้ไปฝึกอาชีพนะครับ
แต่ก็จะคอยให้ความช่วยเหลือต่อไปในอนาคตนะครับ